ซึ่งทีมแข่งชุดนี้นะคะก็ประกอบไปด้วย
บิววริศทองนพคุณ ฟิล์มปิยวัฒน์ประทุมยศ และนิว กฎชพรแก้วสนธิค่ะ
ซึ่งรายการนี้ก็เป็นการประลองความเร็วแบบมาราทอนนะคะ
ทีมใดที่สามารถขับขี่ทำจำนวนรอบได้มากที่สุดในระยะเวลา สี่ ชั่วโมง
ถือเป็นทีมที่ชนะการแข่งขัน
ซึ่งการแข่งขันก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็มีการเปิดตัวทีมเชียร์ที่จะไปร่วมเชียร์ติดขอบสนาม
ประกอบไปด้วยออนเนยน้ำหนึ่งตาหวานแก้วแล้วก็ปูเป้ค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะออนพัชนันเจียจิรโชตินะคะ
หนึ่งในสมาชิกของวงก็ยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ไปลุ้นเชียร์นักบิดไทยถึงขอบสนาม
และก็หวังว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ไม่บอกอะหรอกเลยว่าเราก็ไปร่วมเชียร์ค่ะก็อาจจะมีโชว์บ้างค่ะ
ก็มีโชว์บ้างเล็กน้อยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ในไลฟ์ถ้าเขามีไลฟ์นะคะ